ใครดวงดีดวงเฮงส่วนใหญ่เขาจะไปขอนู่นขอนี่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม

ไปดูซิว่าไปแก้บนอย่างไรกันบ้างครับ

ใครดวงเห็งขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้

ก็จะเริ่มไปแก้บนขอบคุณความสมหวังที่ผ่านมา
วันนี้ตลอดข่าวของเราก็เลยหยิบทีเด็ดการแก้บน
ที่ใครเห็นเป็นต้องร้องว้าว

ทีเด็ดแก้บนเรื่องแรกก็คือนี่แหละค่ะ

ดูผ่านนึกว่าร้านตัดผมที่ไหน
มาเปิดใกล้กับทาเวสวรรณแห่งนี้
แต่รถตัดผมเคลื่อนที่วิวมูเตลู
ที่มาตั้งใกล้กับปู่เวสวรรณ

ตำบลเนินกระปอกอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง

เจ้าของรถตัดผมเคลื่อนที่คันนี้
เขาเคยมาอธิษฐานขอพรจากทาเวสวรรณ
ว่าอยากจะมีรถตัดผมเคลื่อนที่ไว้สักหนึ่งคัน
จนกระทั่งสามารถถอยรถคันนี้ออกมา
เพื่อตัดผมให้ประชาชนได้ฟรี
ก็คือผมเห็นรถตัดผมคันหนึ่ง

ขอให้ผมได้รถคันนี้

หาช่องทางให้ได้ตังค์มาซื้อรถคันนี้ได้

อันดับแรกผมบอกว่าผมจะมาตัดผมให้
พี่เขาฟรีที่นี้ที่แรกเลย
โอ้โหสมหวังดั่งใจเลยทีเดียวล่ะค่ะ

ก็ไม่รอช้ารีบบึงรถบาร์เบอร์เคลื่อนที่คันนี้
มาจอดตัดผมฟรีข้างทาเวสวรรณแห่งนี้ในทันที
อีกหนึ่งทีเด็ดก็คือการเชิดสิงโตแก้บน

ตุงแช่โอ้โหบรรยากาศจังคลึกคลื้นซะละเกิน
นี่คือที่วัดสว่างอารมณ์แค่แถวตำบลขุนแก้ว
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ
ซึ่งคุณสมชายม่วงพันธ์อายุห้าสิบสามปี

เขาก็ได้จ้างคณะสิงโตตุ๊กตายก
เชิดถวายแก้บนให้กับปู่ฤษีและพระเงินพระทอง
เพราะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่แหละค่ะคุณผู้ชม
เขาได้มาบนบานสารกล่าวต่อพ่อปู่ฤษีและพระเงินพระทอง
ว่าขอให้บุตรสาวนั้นสอบบรรจุครูผู้ช่วยได้สำเร็จ
หากสำเร็จแล้วก็จะนำสิ่งของต่างประทัดจำนวนสองหมื่นนัด
และที่สำคัญนำคณะสิงโตมาแสดงถวาย
เพื่อเป็นการแก้บนแบบนี้ล่ะค่ะ
เด็ดแก้บนอีกเรื่องก็ตามเทรนด์ไม่แพ้ใคร
ในการนำข้าวเหนียวมะม่วงมาแก้บน
ปังปังอีกแล้ว

นี่แหละค่ะกลุ่มชาวบ้านดวงเฮงกว่าสิบคน
ที่นำโดยนางทัศนีทัพทองเจ้าของสวนส้มโอโชคชัย
พากันนำเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บนไอ้ส้มฉุน
ที่บริเวณริมน้ำด้านหน้าวัดทรงเสวย
อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาธค่ะ
ซึ่งการนำข้าวเหนียวมูลพร้อมมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง
กว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัมรวมถึงส้มโออีกร้อยกิโลกรัมครั้งนี้
มาเพื่อแก้บนโดยเฉพาะค่ะ
ซึ่งนางทัศนีเขาก็บอกเอาไว้ว่า
ข้าวเหนียวมะม่วงนั้นกำลังอยู่ในกระแส
เพราะน้องมิลลิแรปเปอร์สาวพาไปขึ้นบนเวทีระดับโลก
ก็เลยอยากให้ไอ้ส้มฉุนได้กินบ้างนี่แหละค่ะ